ก็ ให้ผู้ให้บริการเกมออนไลน์แพลตฟอร์มการสื่อสารนะคะ
ก็จัดขึ้นเป็นปีที่เจ็ดติดต่อกันแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้
ปัจจุบันอุตสาหกรรมเกมของประเทศไทยมีมูลค่าสูงมากนะคะ อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่านับถ้านับอันดับโลกก็คืออันดับที่สิบเก้า
ซึ่งในงานนี้นะคะก็มีการแข่งขันแล้วก็กิจกรรมจาก เจ็ด เกมยอดนิยม
แล้วก็ยังมีการแข่งขันอีสปอร์ตอีกสิบรายการด้วยกัน
ในงานชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า สิบเจ็ด ล้านบาทเลย
มาดูเรื่องของความเร็วกันบ้างนะครับ
เรสแรกนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเข้าเส้นชัยด้วยเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าหก วินาทีนะครับ
นั่นคือสองผลงานนะครับของนักกีฬาไทยก็คือ

เวอร์ออลด้วยเวลา หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง นาที สามสิบหกจุดสองหกหก วินาที

ในวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง พฤษภาคมนี้
โดยจะเป็นเรสที่สามแล้วก็เรสที่สี่ของฤดูกาลครับ